ผลการเลือกตั้งสอสออย่างไม่เป็นทางการที่ออกมา

มีพักเกิดใหม่ได้สอสอเขตเยอะเหมือนกันนะคะ

ชื่อว่าพักท้องที่ไทยค่ะ
เขาบอกว่าสงสัยจะเป็นนโยบายนี้แน่เลยที่ทำให้เขาได้รับเลือก

งานศพไม่เศร้าเราเขย่าได้
เออไพ่ไฮโลงานศพขออนุญาตได้เอาสิ
นี่เราได้คุยกับคุณบัญชาเดชเจริญสิริกุลหัวหน้าพักทองที่ไทยนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วผมว่านโยบายที่ทำให้พักได้รับเลือกเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องข้าวกับพืชผลเศรษฐกิจมากกว่านะ
ที่ตั้งใจจะผลักดันให้พี่น้องชาวนครสวรรค์น่ะ
แต่เอาจริงก็ต้องยอมรับแหละว่านโยบายที่คนสนใจมากที่สุดเนี่ย
คือนโยบายงานศพไม่เศร้าเขย่าได้
ซึ่งเขาตั้งใจนำเสนอจริงไม่ได้คิดเอาหานะ
เพราะว่าเขาก็ไปคุยกับชาวบ้านหลังจากที่พบปะชาวบ้านมาตอนที่เป็นกำนันเนี่ย
คืออยากจะให้มีการขออนุญาตให้เปิดเล่นไพ่เล่นพนัน
ไฮโลกับไพ่โดยไม่ผิดกฎหมายในงานศพ

ตอนผมเป็นกำนันแล้วไปคุยกับชาวบ้านที่เป็นครอบครัวผู้ยากไร้เนี่ย
เขาไม่มีเงินทุนมากพอที่จะจัดงานศพให้กับญาติพี่น้อง

ก็มีการเอาเงินบางส่วนไปมอบช่วยเหลือให้กับเจ้าภาพ

นโยบายผมไม่ได้สนับสนุนให้เปิดตั้งวงพนันในงานศพอย่างอิสระเสรี
ก็ต้องมีมาตรการควบคุมด้วย
ก็ถามว่าแล้วนี่มีพักไหนติดต่อมาขอให้เข้าร่วมหรือยัง

แต่เขาต้องการอยู่คั่วรัฐบาลเท่านั้น

ด้วยเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับหลาย ๆ คนที่บอกว่ามันมอมเมาอะ แล้วมันก็เป็นเรื่องผิดกฎหมายไม่อยากให้มีหรอก แต่คนที่เห็นด้วยเขาบอกแบบนี้ พี่อุ๋ยลองคิดดูนะ ถ้านอนในโลงอะ มันก็มีแต่ตะเกี อืม อืม
จุดอย่างเดียว มันก็จะตายแบบเงาเงานะ แต่ถ้ามีไฮโลเนี่ย แล้วยังไง
ญาติพี่น้องเขาจะมาร่วมงานกันเยอะอยู่ในโรงไม่เหงา
ไม่เกี่ยวกับคนตายอะมั้ง ก็เขาบอกเหตุผลมาแบบนั้นนะคะ
คนตายเขาไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ อ้าวไม่รู้เหมือนกันว่านโยบายนี้จะได้ไปต่อหรือยังไง
คือตามความเชื่อของของเราที่มีกันมาก็คือเวลาผู้ที่เสียชีวิตแล้วมีงานศพเนี่ย
เขาจะอยู่เป็นเพื่อนศพกันคอยจุดทูบไม่ให้ทูบขาดตอนอะไรอย่างนี้
เวลาอยู่กันทั้งคืนมันไม่มีอะไรทำอะ กลางวันคนยังเยอะ มันเบื่อ
คนที่อยู่กลางคืนก็เลยอะ นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป หาอะไรทำซะหน่อย
หารสมองบริหารความคิด ใช่ไหมอะว่ากันไป
ตัวลงตัวเลขบวกลบคูณหารไป มันผิดกฎหมายค่ะ แต่มันก็ผิดกฎหมายนะ
ผลักดันได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยก็ว่ากันอีกทีนึง